มาฟังการวิเคราะห์กับเรื่องของเศรษฐกิจกันหน่อยนะครับ

มาพร้อมกันกับคุณธนรัฐอิสระกุลครับ
ภูมิในการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บุหลวงเช่นเดียวกัน
ติดตามพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับพี่เอก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยจริงๆ ช่วงเช้านี้รู้สึกว่า อยู่ในแดนบวกตลอดเวลานะ สวัสดีครับครับ อืมครับ
ให้ชื้นใจหน่อยนะครับ เพราะว่าทำจุดสูงสุดนี้ประมาณบวกไปเกือบ สิบสาม จุด นะครับ แต่ตอนท้ายตลาดเนี่ยมีแรงเทขายทำกำไรออกมานะครับครับ
ก็ทำให้ตลาดนี้ปิดอยู่ในบวกนิดน้อยลงมาหน่อยนะครับ

ร่วมเทรดโดยรวม ห้าหมื่น กว่าล้านนะครับ
ก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นไทยนี้ยังยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อย จุดได้ ครับ
พี่เอก หนึ่งพันแปดร้อย จุดนี้จุดวัดใจหรือยัง

ก็ถือว่ารอบนี้ขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีหลายอย่าง
ชี้ไปว่าตลาดหุ้นไทยมีแนวโน้มที่จะเห็นการขึ้นต่อ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาก็ค่อนข้างดีทีเดียว
เป็นไงบ้างครับพี่ นะครับออกมานะครับทั้งปีเลยนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จี ดี พี
เป็นไปตามคาดหรือเปล่าครับ เป็นไปตามคาด
แล้วก็ลุ้นปีนี้เลยนะครับว่ามีโอกาสที่จะเห็นการโตต่อเนื่องครับ นะครับ
คาดการณ์ปีนี้จะโตสักเท่าไหร่พี่เอก

เมื่อวานนี้เยอรมันนี้ลบไป ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ทางฝั่งยุโรปตอนนี้ก็มีข่าวต้องติดตามนะ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะลดพนักงานลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ

แปลกทีเดียว นะครับก็คือ ต้นทุนลดนั่นเอง เออ น่าจะ
นะครับ นิกเกอิเช้านี้เปิดมาลบไปแล้วนะ
ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับลบไป สองร้อยสี่สิบ จุดนะครับ
หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับติดลบไปแล้วเมื่อเช้านะครับ
พี่เอกต่างประเทศมีอะไรน่าติดตามไหมครับ
ครับต่างประเทศตอนนี้ก็คือจะมีเรื่องประเด็นเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจ
ครับผม นะครับเหมือนบ้านเราเขาต้องติดตามดูนะครับ
ทางฝั่งยุโรปเองก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจออกมา
ในสัปดาห์นี้นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ

อ่านะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกขึ้นมาแพง ใช่
ไหมครับบางคนบอกว่าขายทำกำไรออกมาเก็บเงินสดไว้นอนกอดนิดนึงก็ยังดีนะนะครับ
หรือย้ายไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล
ซึ่งความผลตอบแทนค่อนข้างสูงขึ้นแต่ความเสี่ยงก็ต่ำลง

เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็เริ่มปรับฐานแล้ว

ครับแน่นอนครับวันนี้เราสองคนก็มีมุมมองในแง่

จริงๆเมื่อวานนี้โอ้ต่างคนที่ซื้อสุทธินะครับ ยังเป็นสถาบันอยู่นะ

ซื้อไปนี่ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง ล้านนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียว
นะครับนักทุนต่างชาติยังคงขายสุทธินะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้าน
แล้วก็นักทุนรายย่อยนี้ขายไป หนึ่งพัน กว่าล้าน

มาดูสไลด์ถัดไปเลย ตอนนี้ หุ้นนี่ เราสามารถเลือกเป็นกลุ่มได้ใช่ ไหมครับอ่า สไลด์ถัด ไป ครับ
จริงคำว่าเป็นกลุ่มคำว่าเป็นช่วง

ซึ่งโดยปกติในตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะมีหลักๆก็คือประมาณสี่ไตรมาส
ที่คนมักจะดูกันเพราะว่าตลาดหุ้นไทยมีเกณฑ์อยู่บางอย่าง
ว่าคุณต้องส่งงบในสี่ไตรมาสนี้
นะครับเพราะฉะนั้นบางธุรกิจเนี่ยไตรมาสหนึ่งดีไตรมาสหนึ่งอาจจะไม่ดี ครับ
สลับกันไปนะครับพี่เอกเอาอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ ครับ
ก็เป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าเคลื่อนไหวตามฤดูกาล อืม
อย่างเช่นไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวดี
แล้วก็จะมีการปรับตัวลงไตรมาสสามไตรมาสสี่อะไรแบบนี้
ซึ่งวันนี้เราก็คัดออกมานะครับว่ากลุ่มอุตสาหกรรมอะไรบ้าง
ที่มีโอกาสของการปรับตัวขึ้นนะครับในช่วงไตรมาสสี่แล้วก็ไตรมาสหนึ่งเนี่ยแหละครับ

กลุ่มแรกก็คือในเรื่องของกลุ่มขนส่งหรือกลุ่มเดินเรือ อืม
ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับมักจะเห็นหุ้นกลุ่มเดินเรือนะครับมีโอกาสปรับตัวได้ดีเลยฮะ ใช่ อ่า นะครับ
ปกติการเขาเรียกว่าการคมนาคมเนี่ยหรือการเดินทางเนี่ยส่วนใหญ่นะ
โดยเฉพาะทางธุรกิจเนี่ยเวลาขนส่งกันเนี่ยนะครับก็จะมีเครื่องบินใช่ไหมพี่ ใช่

เรือก็จะเป็นเรือใหญ่ใส่สินค้าเยอะ
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอุปสงค์ฟื้นนะครับในช่วงตรุษจีน
มีการค้าขายกันมากขึ้น
มีการนำพวกสินค้าโภคภัณฑ์ไปค้าขาย

เรามองว่าน่าจับตาครับในไตรมาสหนึ่งนี้ครับ

กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มการแพทย์
นะครับในช่วงไตรมาสหนึ่งของกลุ่มการแพทย์ครับ

คนเข้าโรงพยาบาล ครับ คนเข้าโรงพยาบาลบ่อย นะครับ

คุณนึกถึงภาพนะถ้าเกิดช่วงปลายปีนะครับ

ปีหรือต้นปีต้องเริ่ม check up แล้ว

อาจจะไป check up ก็ได้นะครับ

ก็เป็นช่วงเริ่มปิดซ่อมบำรุง ครับ

นะครับแล้วก็ค่าการกลั่นเนี่ยก็มีการปรับ

นะครับ กลุ่มสุดท้ายครับพี่เอก ครับ
กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มปิโตเคมี

อ่านะครับเพราะฉะนั้นเลือกแล้ว

เลือกหุ้นแบบไหนดีครับพี่เอก ครับนะฮะ

ใช่ของปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีหลายบริษัททีเดียว

แล้วก็มีแถมท้ายนะครับว่ามีหุ้นอะไรบ้าง

มากกว่า สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป

โหตัวนี้นี่ถือไว้มากทีเดียวสูงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ สูงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ

โอ้ให้ปันผลค่อนข้างเยอะ

เพราะฉะนั้นเวลาเลือกหุ้นอย่างน้อยในช่วงนี้

แต่ถ้าเกิดคุณเลือกหุ้นดีมีปันผลสูง
อย่างน้อยรับปันผลไปก่อนแน่
ได้ประโยชน์มากกว่าเนาะ นะครับ ถูกต้องฮะ

ตลาดหุ้นผมคิดว่าอาจจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหว

ปัจจัยหนุนที่สำคัญก็คือในเรื่องของการ

คิดว่าในช่วงปีนี้นะครับน่าจับตามากเลย
หลายๆกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยมีการเติบโตได้ดีครับ

ถ้าติดตามพี่เอกก็เลือกตามกลุ่มแบบนี้แหละ

ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ สองท่านด้วยนะครับสำหรับคำแนะนำในช่วงเช้าวันนี้ครับ